เขาบอกว่าคนทำเชฟเนี่ยเป็นยอดเชฟจากอเมริกา
เดินทางมาเปิดร้านอยู่ที่เมืองไทย

มันดูมันอินเดียนิดนึงนะไม่ไม่อเมริกา
อย่ารอช้าติดตามกันเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
น่าทานมากค่ะคุณชนะ ไม่ได้มีแค่เบอร์เกอร์แต่สเต็กนี่คือสิ่งที่ผมอยากทานมากที่
เราก็เลยไปขอภาพนี้เอามาแจกจ่ายมาเผยแพร่ต่อให้คนทั่วประเทศได้ดูกัน

อยู่แถว ตำบลลาด สวาย อำเภอ ลำลูกกาจังหวัด ปทุมธานี ที่เรา ตามหาจากGoogle น่ะคือ ลูกค้าเขา ทำให้นะเราก็
นี่ถือว่าเป็นสเต็กร้านลับเลยนะครับเพราะว่าไม่มีการทำการตลาดผ่านสื่อออนไลน์ อื

รู้ได้ว่าอร่อยจากปากต่อปาก
คนนึงมาทานแล้วก็บอกอีกคนบอกอีกคนบอกอีกคนไป

แล้วใครจะเชื่อมีคนมาทานอยู่เรื่อยเลยนะครับ

แล้วมีเชฟหรือคุณลุงใช่ไหมมาเสิร์ฟเองด้วย
เขาคือเชฟจริงเป็นเชฟที่เคยทำงานอยู่ที่อเมริกา
ปรับให้มันรสชาติถูกปากคนไทยครับ

เออเพราะฉะนั้นลองไปทานกันดูนะครับ

เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอีกถ้ามีร้านไหนมาแนะนำ

ฉันอ่านให้ก็ได้เอ้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า สาม

อยู่ปฐุมธานีลำลูกกานี่เอง

ช่วงบ่ายๆแบบนี้ลองดูพาครอบครัวไปทานกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว ครับ มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐ